เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตนะครับ
ล้อไม่กลางทำให้ตัวเครื่องกระแทกกับพื้นจนเกิดไฟลุกไหม้
ขณะลงจอดที่สนามบินของดูไบครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ
เนื่องจากว่าล้อไม่กลางจนตัวเครื่องนั้นกระแทกกับพื้น
แล้วก็เกิดเปลวเพลิงลุกไหม้บริเวณส่วนหัวของเครื่องบินครับ
โดยจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าภายในห้องโดยสารนั้นเต็มไปด้วยควันไฟและผู้โดย
สารที่ต่างแตกตื่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับแต่ลูกเรือของสายการบินเอมิเรตนั้นตะโกนบอกให้ผู้โดยสารรีบอพยพออกจากเครื่องทางประตูฉุกเฉิน ซึ่งผู้โดยสารคนหนึ่งก็เปิดเผยว่าทุกคนรอดชีวิตมาได้
เพราะรันเวย์ที่มีความยาวถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร
ซึ่งเป็นการช่วยลดแรงกระแทกขณะเครื่องบินลงจอด
และเขายังได้กล่าวชื่นชมลูกเรือที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี
พร้อมทำการอบพยพเสร็จสิ้นไทยในเวลาเพียงไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้น
โดยผู้เชี่ยวชาญก็ระบุว่าขณะนี้ยังเร็วเกินไปที่จะสามารถสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุ
จึงจำเป็นต้องมีการสืบสวนกันต่อไปครับ